ออกไปจอ

เอาละครับและช่วงนี้ช่วงสำคัญนะครับคือช่วง ขอแร ง ขอแร ง
ช่วงขอแรง
คุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี่คือวิธีวิธีการทำเส้นขนมจีน

แล้วต้องคนโบราณด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้เนี่ยมาตั้งแต่ตั้งแต่สมัยเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว

เมื่อกี้ สอบถามแล้วเขาบอกว่าในชุมชนยังทำกันอยู่เออ
แต่บางบ้านอาจจะยังทำแบบโบราณแบบนี้
หรือบางบ้านอาจจะต้องใช้เครื่องมือเข้ามาช่วยแล้ว

แผนกบีบก็บีบไปแผนกนวด
ก็นวด ไป ใช่ ต้อง ทำให้น้ำมันวนด้วย
เพื่อเส้นมันจะได้เป็นวน นะ เป็นวนๆด้วย
แล้วก็เดี๋ยวเอากระชอนอันนี้ที่ไอ้นั่นน่ะที่ใช้อะยังเป็นไม้ไผ่อยู่เลย นี่ ใช่
ถ้างั้นที่บ้านถ้ามีอ่างจากุซี่ใช่ไหมคะ

ค่ะ อันนี้เป็นแบบโบราณโบราณเขาทำกัน

ถ้ามาโคราชขนมจีนที่โด่งดังที่สุดก็คือบ้านประโดก
นี่แหละช่วงขอแรงของเรามาจากขนมจีนนี่แหละ
เอ้าจะเรื่องราวเป็นอย่างไร
ทำไมเขาถึงต้องมาแข่งในรายการของเราเพื่อขออะไรครับ
หากพูดถึงขนมจีนน้ำยาที่ขึ้นชื่อในเมืองโคราช
ก็ต้องนึกถึงชุมชนบ้านประโดก
ที่อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชแค่สิบนาทีเท่านั้น
เรียกได้ว่าจุดเด่นของชุมชนนี้เนี่ยครับ
คือการทำเส้นขนมจีนที่เหนียวนุ่ม
และน้ำยากะทิประดกสูตรโบราณที่มีกลิ่นหอมกลมกล่อม
จึงกลายเป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองโคราชตั้งแต่นั้นมา
และในวันนี้ชาวบ้านประโดกก็มารวมตัวกันเพื่อนำอาชีพนี้
มาขอท้าเล่นเกมเพื่อนำเงินไปสร้างห้องครัวให้กับโรงเรียนบ้านหมื่นวัย
เพื่อเด็กที่โรงเรียนจะได้รับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ
และอยู่ภายใต้การดูแลของโรงเรียนนั่นเองล่ะครับ
ในการประเมินสุขาภิบาลอาหารเมื่อปีที่แล้วนะครับโรงเรียนไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน
เนื่องจากว่าเรายังขาดแคลนเรื่องของโต๊ะอาหารเรานั่งพื้นรับประทาน
แล้วก็ขาด ห้องครัวเพื่อทำเพื่อประกอบอาหารนะครับ
ตอนนี้นี่ ผู้ประกอบอาหารนะครับอยู่ นอกโรงเรียนซึ่งเราไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ากรรมวิธี
แล้วก็ที่ประกอบอาหารนั้นสะอาดถูกหลักอนามัยแค่ไหนนะครับ
หากว่ามาประกอบอาหารในโรงเรียนมีครัวในโรงเรียนนี้เราก็จะได้ ตรวจสอบและดูแลให้ถูกสุขลักษณะนะครับปลอดภัยนะครับ
หนูอยากได้ห้องครัวค่ะ สังเกตได้ที่ตรงนี้มีแต่โต๊ะ ไม่มีห้องครัวอยากให้แม่ครัวมาทำอาหารให้ที่โรงเรียนค่ะ
ถ้าโรงเรียนของหนูมีครัวก็คงจะดีค่ะเพราะว่าจะได้กินข้าวกับแกงร้อนๆ
มาดูกันว่าจากการร่วมแรงกายแรงใจในครั้งนี้ชาวบ้านประโดกจะสานฝันนี้ให้เป็นจริงได้หรือไม่ไปเอาใจช่วยพวกเขากันเลยครับ
วันนี้เรามาสู้เพื่อโรงเรียนบ้านหมื่นไวสู้หรือไม่สู้

อ้าวมาแล้วนะฮะ
และยืนอยู่ข้างๆเรานี้คือน้องกำนัน
ไม่ใช่ครับ แหมเป็นท่านกำนันโชคผู้ถนนนอกนะครับกำนันตำบลหมื่นวัยและผู้ใหญ่บ้านประโด
กว่า สองร้อย ปีครับ

ก็คือมีหมู่บ้านนี้ก็มีการทำขนมจีนประโดกเนี่ยมานานแล้วนะครับ
และที่สำคัญประโดกขนมจีนประโดกที่มันโด่งดัง

น้ำยา ปลาดกก็คือน้ำยาปลากะทิ อืมจ้ะ
สมัยแต่ก่อนจะเป็นน้ำเป็นปลาช่อน

เครื่องเคียงสมุนไพรก็มีหลากหลาย
เป็นหอมเป็นกระชายตะไคร้ใบมะกรูด

แล้วแป้งเนี่ยมันไม่เหมือนแป้งขนมจีนที่เขาขายตามตลาดทั่วๆไป

เพราะว่าเส้นขนมจีนประโดกเนี่ย
เป็นแป้งหมักแล้วก็จะเส้นเหนียวนุ่ม
ทานเนี่ยจะต่างกว่าเส้นสดทั่วไป

ใจช่วยนะเอาใจช่วยขอให้ทำได้
เคไปดูกติกากันครับ
ติกาเกมจับขนมจีนพิชิตฝันชุมชน

แล้วราดน้ำยาให้พร้อมเสิร์ฟให้ได้จำนวนหนึ่งร้อยถ้วย

ถ้าทำได้ก็รับเงินไปเลยครับ สามหมื่น บาท
แต่ถ้าทำไม่สำเร็จรับเงินรางวัลไปแค่ครึ่งเดียว

เอาละ ย้ำกติกาง่ายๆนะครับ แม่ ค่ะ
ผู้ร่วมนะครับในชุมชนของเรา ยี่สิบ คนนะครับ
ค่ะ ร่วมแรงร่วมใจนะครับเอาขนมจีนสามจับ

แล้วก็เอาน้ำยาประโดก ราด ปุ๊บวิ่งมา ราด

ถ้า ทำได้เกินหนึ่งร้อยแล้ว แต่ นี่ ไม่
ราดเยอะได้ไหมฉันไม่ชอบน้ำนอง
ไม่ต้องราดเยอะครับ เอาพอประมาณคลุกคลิก คลุกคลิกอ่าเออ เออ

กันเองงั้นกลับมาที่ร้อยเถอะกันเองกันเอง
คิดว่าทำได้แน่นอนฝนเป็นกำลังใจให้

เชียร์อ้าว เดี๋ยว สองนาทีนะครับจะรับสามหมื่นนะครับ

ถ้าผิดพลาดอะไรผอรับผิดชอบนะ

ผอเนี่ยอยากได้สงสารเด็กน้อย

ติดมือฉันมา น้ำลาย

ปลากายหน่อยนะแกเอ้ย ไม่ที่นี่เขา
อันนี้ ผ่านนะผ่าน แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งดีใจไปมาดูตรงนี้ ผ่านแล้ว มาดู
เรื่องเวลาอ้าวมาดู ตอนนี้ลงท้ายด้วย เก้า ใช่ไหมเก้าใช่ไหม ยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้น เก้าอะไร
ข้างหน้าต้องเป็นเลขหนึ่งหนึ่งเท่า
นั้นหนึ่งเท่านั้นเลขอื่นไม่ได้ ถ้าเป็น เลขสอง ได้ครึ่งเดียว นะฮะ ไม่ เออ ใช่

เร็วกว่านี้

กันเลยครับขอแสดงความ
ดีกับชุมชนบ้านประดกด้วย
ครับ สุดยอดมากเลย เป็นอันว่าภารกิจสร้างห้องครัว

ไปแน่ นี่ความสามัคคีนะครับ เพื่อชุมชนของเราเข้มแข็งจริงๆ ๆ ถ้าหากว่าจังหวัดไหนนะคะ
มีความสามารถมีของดีของเด็ดมีความสามัคคีมีความ

บุ๊กอบจมหาสนุกค่ะพี่ลิงขาครับผมเราก็จะได้มา
ถ่ายทำแบบนี้นะฮะ สนุกสนานไปพบกันนะครับ และขอขอบ
คุณที่ไหนว่ามา ค่ะก็ต้องขอขอบคุณ โรงแรมแคนนารีที่พักนะที่ทำ โรงแรม
ให้เราได้นอนอุ่นๆนะคะ หลับสบายแล้วยังมีห้องอาหารนานาชาติให้เราได้เลือกลิ้มชิมรสไม่ว่าจะเป็นอาหาร
ไทยจีนญี่ปุ่นฝรั่งครบครันทุกรสชาติได้
ทุกความอร่อย อร่อยค่ะ ขอบคุณแคนเตอรี และขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะ น้ำฝนธนสุนทร ที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณนะครับเทศ
บาลนครนครราชสีมา ติดตามรายการอบจมหาสนุกได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สนุกทุกที่โชว์ของดีทั่วเมืองไทยสามัคคี
กันทุกวัยสู้สุดใจเพื่อชุมชน สวัสดีครับ มาแล้วจ้ากิจกรรม
ประจำสัปดาห์กับของที่ระ
ลึกจากทางรายการอบจมหาสนุก
เพียงกดไลค์และกดแชร์พร้อมตอบคำถามเข้ามาว่า ถ้ามาร้านยายเป้าใน
ตลาดใหม่แม่กิมเฮงต้องทานเมนูอะไร
ระหว่างหนึ่งหมี่โคราชหรือสองขนมจีน ตอบคำถามเข้ามาทาง เฟซบุ๊กอบจมหาสนุก

ผู้ได้รับรางวัลสองท่านทาง เฟซบุ๊กอบจมหาสนุกในวันศุกร์

รายการออกอากาศนะครับ
ได้ครึ่งเดียว